การเกิดขึ้นที่จันทบุรีนะฮะแรงงานชาวกัมพูชาเนี่ย
ถึงขั้นใช้มีดฟันคอกันหวิดขาดนะฮะฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเป็นแคมป์คนงานนี่ฮะ
หลังจากก่อเหตุแล้วหลบหนีไปนะครับแต่ว่าเมื่อช่วงเที่ยงเนี่ยจับได้แล้วนะ
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนนะครับเป็นบ้านพักคนงานนะครับ
ในพื้นที่บ้านวังกระทิงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
สพโป่งน้ำร้อนเนี่ยลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะฮะ
กู้ภัยด้วยหลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกฟันจนเสียชีวิต
คือฟันคอไปเนี่ยคอเกือบขาดนะครับเป็นลักษณะบ้านพักคนงานในสวนลำไย
ผู้ที่ถูกฟันคอจนเกือบขาดแล้วก็เสียชีวิต
ชื่อนายโสพร นามสกุลเซิงนะฮะอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเขาเป็นชาวกัมพูชาเป็นแรงงานนะครับ
บ้านพักแรงงานตรงนี้เนี่ยอยู่กันเก้าคนนะฮะ
คนก่อเหตุก็เป็นเพื่อนแรงงานด้วยกันนี่แหละชื่อว่าในทิศอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็คือมีดสปาต้ายาวประมาณสองฟุตนะฮะ
ฟันเขาแล้วก็หลบหนีไปนะครับภรรยาของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นสามีก็คือนายโสพรผู้ตายกินข้าวอยู่ที่หน้าบ้านพัก
ตัวเธอทำกับข้าวอยู่ในครัวจากนั้นได้ยินเสียงสามีกับในทิศที่อยู่ห้องติดกันเนี่ยทะเลาะกัน
ลักษณะท้าทายกันไปมา เธอก็วิ่งออกมาดูมาถึงเห็นในทิศ เงื้อมีดขึ้นมาฟันคอสามีจนสามีล้มฟุบไป
ในทิศเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปทางป่านะฮะ ก็เรียกเพื่อนคนงานให้มาช่วยกันพบว่าอ้าวสามีถูกฟันเนี่ยคอเกือบขาดเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เพื่อนแรงงานที่อยู่ด้วยกันบอกว่าสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันนะก่อนเกิดเหตุเนี่ย เขาก็มีปัญหากันมาก่อนอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการหึงหวงภรรยา ก็เคยเคลียร์ใจกันไปแล้ว แต่มันยังคาใจกันอยู่
ที่อยู่แล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ย ได้ตัวตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ในทิศผู้ก่อเหตุถูกคุมตัวตอนเที่ยงเที่ยงนะฮะนี่
คุมตัวได้แล้วนะครับ คือเขามีเมียแล้วก็มีลูกตัวเล็กอีก
คนเนี่ยนะความจริงเนี่ยฮะ ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนนะครับ พาไปทำ
แผนที่จุดที่เกิดเหตุ คือในทิศนี่มาแบบสภาพนี้อิดโรยมา
เลยนะเพราะว่าหลบหนีเข้าป่าไปทั้งคืนนะครับ ในทิศบอกไม่
นอนทั้งคืนเลยไม่ได้กินอะไรด้วยนี่ครับ จุดที่เกิดเหตุ
เป็นลักษณะบ้านพักคนงานแล้วมันจะมีอิดที่ก่อปูนขึ้นเป็น
บล็อกนะฮะ แล้วใช้ผ้าใบคลุมนะเพื่อเป็นที่พักของคนงานที่สวน
ผลไม้ ห้องพักของผู้ตาย ก็คือนายโสพรเนี่ยเขาอยู่ห้องที่
ทางซ้ายมือลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนห้องพักของตัวในทิศ
ผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ห้องสุดท้ายทางฝั่งขวามือ จุดแรกตำรวจ
พาไปทำแผนตรงจุดห้องพักของผู้ต้องหานะครับ คือผู้ต้องหา
บอกว่าตอนนั้นเขาก็อยู่หน้าห้องแล้วเห็นผู้ตายกำลังเดิน
ออกมาเขาก็เข้าไปเอามีดในห้องจังหวะผู้ตายเนี่ยเห็นเนี่ยจะ
วิ่งออกมาตรงนี้นะฮะเขาเลยวิ่งไปฟันนะครับฟันคอไปที
เดียวโอ้โหคอเกือบขาดล้มลงแล้วก็เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ หลังก่อเหตุบอกว่าเอามีดไปทิ้งไว้ที่หลังห้อง
แล้วก็วิ่งหนีไป ผู้ต้องหาต้อง ใช้ล่ามนะฮะชาวกัมพูชานะครับ
เขาบอกกับทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้นะครับบอกว่าตัว
เขากับผู้ตายเนี่ยดื่มเหล้าแล้วก็ทะเลาะกันซึ่งความจริงเนี่ย
ทะเลาะกันมาหลายรอบแล้ว เมื่อวานนี้เนี่ย เขาอ้างว่าผู้ตาย
เนี่ย วิ่งมาจะทำร้ายเขาก่อน เขาก็เลยไปหยิบมีดมาแล้วก็ฟัน
ใส่ไปไม่ได้ตั้งใจนะ บอกว่าไม่ใช่เรื่องหึงหวงชู้สาวอะไร
ด้วยถ้าจะมีปมเหตุมันก็เป็นแค่ความแค้นส่วนตัวที่

คือเขาบอกว่าสาเหตุที่ที่เขาตัดสินใจฟันเขาบอกว่าคน
ตายเนี่ยวิ่งมาวิ่งมาเพื่อจะตีจะตีนายเมียนเนี่ยแต่นายเมียน
ก็ตัดสินใจฟันฟันส่วนเลยใช่ไหมวิ่งกลับมีรถมอยิงกลับตัวไหน เขาวิ่งมามือเปล่าใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันบ่อยไหม อ่าปีตะบงนี่ยังยังทวกเนี่ยทวกเนี่ยเราโหด คือก่อนหน้านี้ก็คือ
ทะเลาะกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วสองถึงสามปี คือที่ตำรวจไป
จับกลุ่มตัวได้ช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่าความ
จริงแล้วตัวในทิศผู้ต้องหานี่ตั้งใจจะเดินหนีข้ามไปนู่น
เลยนะฮะกลับไปยังกัมพูชาบ้านเกิดผ่านทางท่องทางทางธรรมชาติ
เลยนะครับแต่มีคนเห็นแล้วก็แจ้งเบาะแสก่อนนะฮะก็เลยจับ
กลุ่มตัวไว้ได้ นี่ฮะช่วงเช้านี้ชุดสืบสวน ขี่รถออกตรวจตราติด
ตามหาตัวแล้วก็เจอตัวนะครับท่านผู้ชมครับ คือตำรวจเนี่ยที่
แรกเจอตัวเนี่ยตอนที่เขาเดินไปเดินมาอยู่เนี่ยนะฮะเข้าไปถาม
ว่าเป็นใครมาจากไหนนะใช่คนนี้ไหมเอารูปของเจ้าตัวนี่แหละ
ให้ดูสอบถามไปสอบถามมาสุดท้ายยอมรับว่าคือคนในรูปแล้ว
ก็ก่อเหตุฆ่าเข้ามาจริงครับ
แล้วรถผมมาจากตรงนี้ที่ผมออกจากที่เกิดเหตุแล้วเราก็มาเจอกันนะครับผมก็ให้
สอบถามก็โอเคยอมรับ ตอนนั้นเขามีท่าทีจะหนีจะอะไรไหมฮะ เขาไม่ได้มีท่าทีจะ
หนีเขาอิดโรยฮะ บริเวณนี้เลยครับ อะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าเป็นเขาคนนี้แหละ ตรงนี้จุดนี้จุดที่ยืนเนี่ย เราดูรูปจากที่ที่เราได้ที่ในที่เกิดเหตุว่าเขาเป็น คนทำคน ต้องต้องสงสัย

หาว่าไปดูถูกแบบนั้นหาเรื่องแบบนี้นะครับ
ไม่จริงเลยที่ว่าสามีวิ่งเข้าไปจะไปทำร้ายเขาก่อนนะครับ
แล้วจุดที่สามีล้มลงคือหน้าห้องของสามีเองนะฮะ
แล้วจะเป็นไปได้ยังไงว่าวิ่งเข้าไปจะไปทำร้ายเขา
จนเขาต้องไปหยิบมีดมาแล้วก็มาฟันนะฮะ

เขาก็ออกมาถือจานข้าวมาจานหนึ่ง
มันด่ามันด่าผัวนู้นก็ต่อเอ่ย
แล้วมึงมึงถือมีดมาทำไม

มึงอยากอยากฟันใช่ไหม
พูดแค่นั้นมันก็ฟันลมจะฟันลมไปเลย
ความจริงแฟนหนูนุ่งพาขนูออกมายืนหน้าประตู
ก็ไม่ได้วิ่งไปหามันมันห้องมันอยู่ริมสุดมันเดินมาหา
ค่ะค่ะมันเป็นเป็นคนเดินมาหา

มันแค่เพียงคำสองคำ
ก็สักพักก็ดีกัน
ไม่เคยว่าตีกันทะเลาะกันด่ากันอย่างนี้ไม่มีค่ะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
เป็นภาพที่สะเทือนใจเหลือเกินก็คือภรรยาของผู้ต้องหา
นี่ฮะ ลูกน้อยสองคน
ตัวนิดเดียวนะครับ นี่ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
ล่ามชาวกัมพูชานะครับเธอบอกว่าเธอเสียใจมาก
ที่สามีไปก่อเหตุขนาดนี้นะเธอยอมรับว่าสามีกับผู้ตายเนี่ย
เป็นเพื่อนคนงานชาวกัมพูชาด้วยกันทะเลาะกันบ่อย
แต่ทุกครั้งเวลาทะเลาะกันก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิม
เธอก็คอยห้ามปรามสามีอยู่ตลอด เมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนได้
ความจริงก่อนจะเกิดเหตุทะเลาะกันถึงขั้นสามีเอามีดไปฟันเขาจนตายเนี่ย
เธอพยายามห้ามสามีแล้วแต่สามีตอนนั้นไม่ฟังอะไรเลยนะครับ
ทีนี้หลังจากนี้เธอเองก็จะต้องเลี้ยงลูกสองคนนี้ต่อไปนี่ฮะตัวเล็กนิดเดียว
เขาวิวาทกันไอ้เรื่อง กินเราเนี่ย เห็น เห็นแบบใจใจใจเท่ากันแล้วก็ทำไมกินเยอะกินมากอย่างเงี้ยนะทะเลาะกันเรื่องนี้นะครับเขาหาผัวแล้วผัวเขาไม่ฟังครับเขาเคยเขาเคยห้ามแล้วที่เกาะแค่ก่อนก่อนอะเขาก่อนเขาก่อนเขาเขาห้ามผัวมันฟังเขาเขาเขาไม่มีอะไรที่ที่
สำหรับศพของนายโสพรนะครับตอนนี้ต้องรอขั้นตอนเรื่องการตรวจโควิดก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมครับจากนั้นก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนก็คือไปชนะสูตรศพนะฮะ
ส่วนทางนายจ้างบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่รับศพได้เดี๋ยวจะจัดการศพให้เองนะครับ
เพราะคงไม่สามารถส่งไปที่กัมพูชาบ้านเกิดได้ช่วงนี้สถานการณ์โควิดด้วยนะครับ
ส่วนทางคดีเนี่ยภูมิกับการสพโป่งน้ำร้อนพันตำรวจเอกชัชวานโตโสพล
ท่านบอกกับเรานะครับบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพ บอกว่าทะเลาะกันในวงเล่ามาหลายครั้ง
จนกระทั่งในครั้งนี้เนี่ยบันดาลโทษะนะแล้วก็ก่อเหตุเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธมีดนะฮะเรื่องของการใช้อาวุธนะครับ
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไปหลังจากหนีไปคืนหนึ่งนะฮะ